เอาล่ะใกล้สิบหกกันยายนเข้ามาแล้วนะครับ
เซียนตัวเลขอย่างพ่อน้ำสองกับแม่น้ำหนึ่งมีหรือว่าจะอยู่เฉย
ต้องโชว์ของหน่อยนะครับ
เริ่มกันที่พ่อน้ำสองก่อนมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อสี่ทุ่มกว่า ชอบทรงผมแกจริงนะฮะ
มาบอกเลขลอตเตอรี่ที่ซื้อแต่ไม่ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่หรือเขียนใส่กระดาษเหมือนงวดที่ก่อนนะนะ
เพราะว่ากลัวจะผิดพรบการพนันโดยโพสต์ภาพหน้าตัวเอง
แล้วก็ข้อความยาวแจกแจงให้ดูว่าซื้อเลขอะไรมาบ้าง
มีถึงแปดเลขอะนะคุณผู้ชมก็สามารถดูได้ที่หน้าจอไปเลยนะครับเนี่ยครับ
เลขเหล่านี้ที่พ่อน้ำสองเขาซื้อมาพี่มนต์สิทธิ์ย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ชอบเลขไหนก็เอาเลขนั้นเลยแถมทิ้งท้ายว่าดูภาพขี้เหลบ้างก็ดีนะ
นี่นะฮะส่วนแม่น้ำหนึ่งพีรดาธนโชจินดานะครับ
ที่บอกว่าไม่จุดทูบไม่จุดทูบแต่ใครจะอดใจไหวนะฮะก็ทูบไม่จุดนั่นแหละแต่มาบอกอย่าง
อื่นนะฮะเอาลองฟังดูไลฟ์ขายเครื่องรางของขลังนะฮะนะครับบอกช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ
มาโชว์ผลตรวจโควิดด้วยมีข่าวลือเหรอ ทำไมฮะ
มีข่าวลือว่าแม่น้ำหนึ่งติดโควิด อ่านี่ เออมีข่าวมาก่อน
เขาก็เลยเอาผลตรวจมาโชว์นะครับแล้วก็ไปตรวจกันทั้งบริษัทด้วย

แม่น้ำหนึ่งมาเล่าตรงนี้นะไอ้เรื่องข่าวลือโควิดหลบไป
เมื่อวันที่เก้ากันยายนไปเลิกงามเลิกมงคลนะฮะ
ก็เลยเอาเลขมงคลที่เป็นเลขทะเบียนรถเนี่ย
มาบอกนะฮะมาบอกแฟนคลับเผื่อจะไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน

เป็นเลขมงคลเป็นเลขทะเบียนรถเก่าหนึ่ง
เป็นแบบ พอดีว่าแบบ

หนึ่งก็เลยว่าเออมันเป็นเลขมงคลของหนึ่งมากเลย
หนึ่งก็รู้สึกแบบว่าชอบ
ชอบเลขมงคลนี้อะไรอย่างนี้

เจ็ดสี่สามหนึ่งฝันเห็นรถคันนี้

ชอบเลขมงคลนี้มากๆเลย

แม่แล้ว มาบอกขนาดนี้ เป็นเลข
คุณผู้ชมอาจจะมีสิทธิ์ที่จะชอบได้ฮะเลขนี้
แต่ไอ้มีสิทธิ์ที่จะหาเลขซื้อได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าจะทันแล้วล่ะ ตอน นี้นะฮะ โอ้โ ห ฮะ